คุณผู้ชมครับรถเทรลเลอร์สิบแปดล้อเบรกแตกครับโอ้โหงานนี้มีผู้เสียชีวิตสองศพเจ็บอีกห้าคนครับ
นี่เกิดขึ้นสิบโมงครับคุณผู้ชมครับโอ้โหพุ่งมาแบบนั้นเลย
ผมเห็นใจรถที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่แล้วจอดติดไฟแดงอยู่ฝั่งนี้
คุณผู้ชมดูสิ ตำรวจสพโชคชัยทีมกู้ชีพแล้วก็กู้ภัยนะครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุที่สี่แยกอำเภอโชคชัยในที่เกิดเหตุเจอรถเทลเลอร์สิบแปดล้อนะครับ
ทุกแบบหล่อเสาไฟฟ้าติดโลโก้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ชนอัดก๊อปปี้รถสองคันครับคันแรกเป็นรถกระบะสีเหลืองนะครับ
มีโลโก้กรมทางหลวงแล้วก็เป็นคันแรกที่ถูกชนเต็ม
มีผู้เสียชีวิตสองศพคือนายมานะขามกิ่งและนายสมชายทิศกระโทก
ทั้งสองคนเป็นลูกจ้างของ หน่วยงานครับแขวงทางหลวงนครราชศรีมาที่สาม
ซึ่งถือว่าเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างนะครับมานำร่างของทั้งสองคนออกจากรถ
ส่วนรถเก๋งคันสีดำอีกคันนะครับถูกอัดลากมาด้วยสภาพด้านขวาพังเสียหาย
แล้วก็มีรถกระบะสีดำอีกคันนะครับถูกชนท้ายพังยับทั้งสองคัน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมกันห้าคนนะครับกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่ารถเทลเลอร์คันนี้เป็นรถของบริษัทรับเหมานะครับ
เป็นรับเหมาช่วงของการไฟฟ้าแห่งหนึ่งนะครับ
อยู่ระหว่างการเดินทางเพื่อขนเอาอุปกรณ์แบบหล่อไปปฏิบัติงานที่จังหวัดอุบลราชธานี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเบรกแตกครับนะครับเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
ชนกับรถเก๋งคันดังกล่าวซึ่งตำรวจจะสอบสวนคนขับรถเทลเลอร์ถึงข้อเท็จจริง
และสาเหตุที่ชัดเจนแล้วดำเนินคดีต่อไปครับ